มาไปสระบุรีกันคุณผู้ชม
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาให้โชคหรือมาให้อะไร
เพราะว่าคุณป้าคนนี้ไปเจองูแล้วเป็นงูเห่าอะ
เลื้อยตัดหน้าตัวเองรอดไปแบบบุดหวิดมันเข้าไปในห้องน้ำอะ
ดูดิตัวเอาจริงนะคุณ
งูเห่าตัวที่เขาเจอไม่เล็กด้วยนะ
ตัวยาวเกือบสองเมตรได้แล้วก็เลื้อยเข้ามาในบ้านของคุณวนิดาธนูสร

คุณป้าบอกว่ากำลังจะเดินไปห้องน้ำงูเลื้อยทางหน้าบ้าน
แล้วก็เลื้อยผ่านเท้าคุณป้า

คุณป้าบอกคุณป้ากำลังจะเข้าน้ำงูเข้าก่อนป้าเลยต้องรอ
เออเอาก็งูมันก็คงจะไม่ไหวแล้ว
เออคุณป้าไม่ใช่คุณป้ามันก็เลยไปวิ่งไปปิดประตูขังงูเอาไว้ในนั้น
เพราะว่าตอนแรกดีนะคุณป้าไม่เข้าไปห้องน้ำก่อน

คุณป้าบอกว่าพองูเลื้อยเข้าห้องน้ำปิดประตูล็อกงูก่อนแล้วโทรเรียกลูกชาย

ทีมกู้ภัยมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบเลยเหล็กตะขอนะคะ
คุณป้าก็ดูอยู่ห่างอย่างห่วง
เขาบอกอย่างนี้ว่าใช้วิธีแบบละมุนละม่อมคุณดูเห็นไหม

ไหน หน้าต่างนี่นะอ่า

มันผ่านตีนตรงไหน ผ่านตีนป้าไปเลย เนี่ยผ่านนี้ไปเลย ใช่แล้วเราก็เปิดประตูดูอะมันเป็นงูสีดำ ๆเออก็เลยไปมองเห็นมันก็เลยปิดประตูห้องน้ำไว้ก็เลยโทรเรียกลูกมา แล้วไปหลบนู่น
มันจริงอย่างที่น้องใบตองบอก

ใช่มันขอเข้าก่อนป้าไม่ไหว

ใช่ป้าบอกว่าป้ามีสติมากนะ

แล้วมันเข้าไปห้องน้ำเลยดีนะมันไม่ฉกคุณป้า

อันนี้อันตรายมากเลยนะแล้วคุณป้ามีสติ
พอเห็นงูเข้าห้องน้ำปั๊บล็อกปิดปิดก่อน

อันนี้ต้องดูคุณป้าเป็นตัวอย่างนะ

แต่คุณป้าเขาก็ยังมองในแง่ดีว่า

ไอ้ยาคุณ ป้า ป้า นี่ ป้า ป้าไวมาก

คุณป้ายังอาบน้ำไม่ทันเสร็จเลย คุณ ป้า

วันนี้นะผมบอกเลยทุกข่าวที่เล่ามาผมให้ข่าวนี้เด็ดที่สุด

โอ้โหคุณป้ายืนหนึ่งอะตัวจริงอะแต่อย่างนี้จะเล่าให้ฟัง
คุณป้าไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวนั้นตอนนั้น
คุณป้าเขาซื้อเอาไว้แล้ว
เลขนี้มาประมาณสองถึงสามวันก่อน
ก็คือซื้อเลขที่บ้านตัวเองแล้วดันมาเจองูเข้าบ้านอีก

เอาแต่อย่างนี้เรื่องความเชื่อพักเอาไว้ก่อน
อย่าเพิ่งตบมือ ฝากเตือนเข้าไปคุณชิสา
คุณค่ะเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอมันไม่ใช่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว
มันเป็นเรื่องของอันตรายเพราะฉะนั้นระวังกันด้วย